สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลโท
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยเข้าสู่รอบการแข่งขันรอบที่สอ
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย
โดยผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดในรอบแรก
จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายเพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้

คุณเบล

อันคุณเบลเจอเพื่อนอีกสองคนเจอด้วย

ทีนี้แหละจะได้เข้าใจหัวอกเดียวกันสักที
นี่คือผู้ที่จะนำพาหายนะมาสู่หมู่คณะนั่นเองนะครับ ถูกต้องเลย
เรามาเปิดตัวสิ่งของปริศนากันเลย

วันนี้เห็นพี่สองคนทำงานกันเหนื่อย
หนูก็เลยแบบมีน้ำมาเสิร์ฟให้พวกพี่ทั้งสองคน

อะโฟโต้โฟโต้เอาน้ำมาให้พี่เขากิน

นี่เลย น้ำอะไรอะ

น้ำส้วมก็ไม่เอาแพรรี่อยู่ ครับผม ไอเอาโฟโต้

นี้นะคะมา มาแล้วขอปริศนาของเราแปลงร่างมาแล้ว

คุณผู้ชมครับ สิ่งของปริศนาของเราในรอบที่สองก็คือ

สิ่งของปริศนาที่นักตักจะต้องตักในรอบที่สองนั่นก็คือ

ซึ่งขวดน้ำพลาสติกนั้นมีขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบา
ดังนั้นอาจจะเป็นปัญหาไม่น้อยสำหรับการตักของนักตักทั้งสามคน
ซึ่งจะต้องคำนวณการตักแต่ละรอบให้ดีๆแล้วกันนะครับ

อะเอางี้ดีกว่าสิ่งที่มันจะทำให้ยากเพิ่มขึ้นไปอีก
อันนี้คือล้อค่ะเราจะผูกติดกับตัว
ตักไปก็ฮุบไปฮุบไปเรื่อยๆอันนี้ค่ะเป็นที่ถ่วงน้ำหนักแขนค่ะครับ
ก็จะทำให้เวลาตักแขนมันก็จะยิ่ง ล้า อุปกรณ์พรางตัว เมื่อย ล้า
วิ่งไปวิ่งกลับรอบนึงเหยียบรอบนึงไปกลับรอบนึงเหยียบรอบนึง
เลือกคนที่อยู่ในสตูดิโอนี้ หนึ่งคนครับ
ผูกขาติดกันกลายเป็นวิ่งสามขา
ส่วนนี้ค่ะเป็นกระโปรงสอบนั่นเอง

และสุดท้ายค่ะ ลาวแสงเลเซอร์ค่ะ
จะมีแบบแสงเลเซอร์ต่างๆห้ามโดนก็ลอดไปลอดมา

จากที่เห็นนี้เราไม่อยากเจอขอร้องแหละ

ขอให้ไม่ยากเกินไปนะครับ

อย่าบอกนะ หมายเลขเก้า
โอ้โหมีอุปสรรคเป็นแว่นตาเลนเบลอแบบนี้

สงสัยจะง่ายไปใช่ไหมล่ะ

หมายเลขสามถุงทรายถ่วงน้ำหนัก

หมายเลขห้าถ่วงด้วยล้อรถ

ฮูลาฮูปนั่นเองล่ะครับ

คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะคิดว่าเฮ้ย Golden Trap ตรงนี้มันอันตรายตรงไหนนะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่า อันตรายเลย เพราะว่าเจาะรูเล็กนิดเดียวมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในอันตรายเลยเหรอ เออ
การตัก มันมองไม่ค่อยชัด เวลามองมันต้องเอียงข้างเดียวแล้วมันเหมือนเราแบบแบบ ยากเหมือนกัน มองไม่ค่อยชัด ยากไหมยากไหม ยากไหมสำหรับ Golden Trap ตัวนี้บูม ยากครับ คือถ้าเราพยายามมอง อย่างเดียวที่เราตักเนี่ย เราจะ
มองไม่เห็นทาง คือมันโฟกัสยาก คุณผู้ชม
ครับกิโลทองที่น้อยที่สุดกลับบ้านทันที และนี่

คุณผู้ชมครับรายชื่อผู้ต่อไปผ่านเข้ารอบทันทีและเขาคนนั้นคือคุณ เป็นการตัดสินระหว่างหนึ่งหนุ่มอย่างคุณบูมและอีกหนึ่งสาวหล่อมาดเท่คุณเบลจะเป็นใครที่ต้องออกจากการแข่งขันไปและ
ใครจะได้เข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนสุดท้ายไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ คุณบูมครับ และเป็นคุณเบลสาวหล่อบิ๊ก
ต้องซิ่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปอีกคนละครับ อืมน่าเสียดายแทนคุณเบลจริงๆล่ะครับ ยังไงก็ต้องขอ
มากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้